คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้มีเรื่องมาเมื่อวันก่อนนะ
หลายคนเห็นพี่น้ำพึ่งนัทธิกาเอามือทับอกร้องว้าว
เหมือนนางเอกเกาหลีไหมล่ะ สวยกว่าตอนเข้าวงการแรก
กนี่สวยขึ้นมากเลย คุณค่ะบอกเลยนี่ สี่สิบสาม ปีแล้วนะจ๊ะ

พี่น้ำพึ่งเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าก่อนหน้านี้เครียดมากเลย
เพราะว่าหุ่นพังเข้ากล้องทีคุณผู้ชมค่ะ

หลังจากนั้นค่ะตั้งใจลดน้ำหนักเลยนะ
จาก๖๘ลด๑๕กิโลตอนนี้เหลือ๕๓
ส่วนเรื่องหวานใจพี่เป้คบมาราทอนเลยมา ยี่สิบสอง ปี

อยากจะจัดงานเล็กนะคะเพราะว่าพี่น้ำพึ่งเองเนี่ย
ก็อยากจะแบบว่าใส่ชุดเจ้าสาวอย่างนี้เหมือนกัน

ก็ผอมผอมจริงค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือได้สุขภาพ
แล้วน้องฉัดก็จะรอแต่งหน้ากับน้องฉัดมานานมาก
ก็แบบอุ๊ยน้องฉัดพี่อยากแต่งหน้ากับน้อง
น้องก็แบบหนูก็อยากแต่งหน้ากับคุณพี่

แต่ว่าแต่ว่าทุกวันนี้เอาจริงก็คือผู้ใหญ่รับรู้แล้ว

เรารู้สึกว่าโอเคเราก็โตพอสมควร
แล้วก็ขอทำงานไปด้วยอะไรก่อน
แล้ววันที่แบบอาจจะเกิดพร้อมจริงอะไรอย่างนี้

เราก็คงจะมีเวลาคิดถึงตรงนั้นกันมากขึ้น

ก็ยังชอบพิธีการแต่งงานอยู่
ชุดเจ้าสาวนะต้องแบบไม่ใส่รอง
เท้าจ้าวิ่งตามทะเลจ้า โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างล่ะ สวยเสียขนาดนี้เพราะว่ากำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่ เขาก็มีโมเมนต์ความประทับใจวางแพลนไว้บ้างแล้วในหั
นะคะผู้หญิงเราทุกคนก็เป็นแบบนี้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมห้ามละเลยในการดูแลตัว